คุณผู้ชมจุดหลักที่คนไปเล่นน้ำสงกรานปฏิเสธไม่ได้เลยข้าวสาร
โอ้โหแทบเดินไม่ได้คือยืนอยู่นะตัวแบบไหลไหลไปเลยอะ

แต่มันคือบรรยากาศที่เราไม่ได้เห็นมานานมากแล้ว
ต่างชาติก็ไปเยอะคนไทยก็ไปเยอะเหมือนกันนะ
มันก็จะมีความแบบสนุกสนานคลื้นเครง
ร้านค้าร้านอาหารผับบาร์ต่างสนุกมาก

คุณผู้ชมเพราะมันมีเรื่องราวกระทบกระทั่ง
แล้วก็มีการทำร้ายร่างกายผู้หญิงเกิดขึ้นซึ่งเราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เลยนะครับ
หลายคนกำลังสนุกสนานกันใหญ่โอ้โหคนเยอะมากมายเข้าสู่วันที่สิบสี่
แต่ภาพนี้นะฮะตอนสองทุ่มห้าสิบห้านาทีมันเกิดอะไรขึ้นอะ
มันมีความวุ่นวายเกิดขึ้นสักพักหนึ่งตำรวจรีบวิ่งไปเลยนะฮะ
คนเขากำลังต่อแถวเข้ายังเข้าสารแต่มีกลุ่มวัยรุ่นอันนี้ต้องขอ
ต้องขอเขาเรียกว่าประนามแล้วกันนะเขาเมาเมาเสร็จปุ๊บ
ชกหน้าผู้หญิงผู้ชายเมาไปชกหน้าผู้หญิง
แล้วก็มีการผลักหน้าอกกันแล้วก็พยายามจะเหมือนไปรุมทำร้ายร่างกายเขาด้วย
อันนี้ไม่ควรจะให้เข้าไปนะครับโชคดีตำรวจเขาอยู่พอดีฮะ
ตำรวจสนชนะสงครามคุมตัวพอดีเลยเข้าไประงับเหตุ
มีผู้ชายเสื้อสีเขียวอะนะฮะคุณเขาเอามีดออกมา ว้าย
ตำรวจไปคว้ามีดออกมาได้คำถามคือจะเอามีดมาเล่นน้ำสงกรานทำไม
นั่นสินะฮะคือสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาบอกตำรวจว่าเฮ้ย
ผมไม่ได้หาเรื่องอะไรเลยนะแล้วมีดเนี้ยไม่ใช่ของผมด้วยอืม
แต่มีคนอื่นเขาถามว่าผมเรียนที่ไหนแล้วหาเรื่องรุ่นพี่ผม
ผมก็เลยพยายามเข้าไปเคลียร์ให้นี่นี่คนนี้คนนี้ดูหน้าตา
ยืนยันว่าไม่ทะเลาะใช่ไหมสาเหตุมาจากการแค่มองหน้ากันใช่ไหม
นะฮะอ้าววัยรุ่นสามคนนี้ไปเถอะมันมีมีดด้วยไป
ดำเนินคดีที่สนชนะสงครามแล้วกันเพราะว่าคุณมีมีดมา
ถ้าปล่อยเข้าไปมันจะบานปลายแน่เพราะว่าเมามาด้วยอาจจะไม่จบ
นะฮะอันนี้ก็อะทุกอย่างก็ดำเนินต่อไปคนก็สนุกสนานกันต่อไป
แต่ว่าคนก็ตกอกตกใจเล็กน้อยมันน่ากลัว
คนเข้าไปเล่นน้ำสงกรานกันคุณควรจะเอาไปแค่ขัน
หรือไม่แค่ปืนฉีดน้ำคุณไม่ควรจะพกมีดไปนะครับ
หลังจากนั้นนักท่องเที่ยวเล่นน้ำกันต่อเลยครับ
ทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศก็ไปกันจนสี่ทุ่ม
สุดท้ายต้องประกาศปิดถนนเข้าสาร
แล้วก็ประชาสัมพันธ์ว่าเลิกเล่นละกันกลับบ้านกันไป
ก็เป็นการปิดฉากสงกรานเมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับ

หลังจากนั้นสำนักงานเขตพระนครก็ไปเก็บกวาดคุณผู้ชมครับ
ทำความสะอาดพื้นที่มันก็มีขยะเนอะ

สุดท้ายก็นำเต็นท์ออกไปเอารถไปเคลียร์ทำความสะอาดถนนทั้งเส้น
เดี๋ยววันนี้วันสุดท้ายของสงกรานเข้าสาร

เราสามคนอยากใส่ชุดนี้ไปเล่นน้ำกับคุณผู้ชมเลือกเกิน

เขาไม่จำกัดอายุอยู่แล้วไปได้
แต่คุณผู้ชมจำสภาพก่อนเข้าไปนะ

แต่บอกเลยว่าเต็มไปด้วยความสุขชุ่มฉ่ำหัวใจ

แต่ต้องระวังด้วยนะอย่างที่บอกว่าเล่นน้ำกันสนุกได้
แต่พอมันมีเครื่องดื่มมืนเมาขึ้นมาปุ๊บเนี่ย
ต้องระวังเพราะไม่งั้นมันก็จะสร้างแต่ความเดือดร้อนให้กับคนอื่น

ไปต่อกันเลยก็แล้วกันใส่ชุดมาแบบนี้แล้วก็ขึ้นเหนือสิจ๊ะ
เออ เราไปเชียงใหม่กันหน่อยก็แล้วกันจ้า
ไปดูซิว่าแหมเล่นน้ำกันคึกคักสนุกสนานยังไง
บรรยากาศที่เชียงใหม่ไม่แพ้กรุงเทพแน่นอนค่ะ
ไปดูกันนะคะเมื่อวานนี้ค่ะโอ้โห
เป็นการเล่นน้ำวันที่สองคึกคักจริง
ที่ถนนเชียงใหม่ลำพูนสายเก่าค่ะ

ตรงนี้ต้องเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทั้งด้านของประชาชนนักท่องเที่ยวเอง
ออกมาเล่นสาดน้ำกันเป็นจำนวนมากนะคะ

บอกเลยสามทุ่มเนี่ยถือว่าไม่เป็นอุปสรรค
แล้วก็ยังไม่มีใครเลิกเล่นเลย
ยังสาดน้ำกันสนุกสนานร้องรำทำเพลงกันค่ะ
และแหม่ดูสิเห็นไหมคนยังเยอะอยู่เลยอะ

เพราะว่ารถเนี่ยก็จะมีเป็นจำนวนมากนะ
ท่องเที่ยวยืนอยู่ริมทางริมถนนแบบนี้
ยังมีรถที่เขาบอกว่ามากันทั้งแบบเป็นถังน้ำขึ้นรถ

แน่นอนแหละพอมันสวนไปสวนมาแล้วคนก็เยอะก็เลยหนาแน่นล่ะค่ะ

วันนี้นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันมหาสงกราน
จะมีประชาชนออกมาเล่นน้ำคึกคักต่อเนื่อง
ไม่ต่างจากสองวันที่ผ่านมาแน่นอนค่ะ
บรรยากาศมันสนุกสนานขนาดนี้แล้ว